สารจังหวัดนาทวีได้ออกหมายจับผู้ต้องหาก่อเหตุ
ลอบวางระเบิดตำรวจตระเวนชายแดน

ตอนนี้เจ้าหน้าที่เร่งหาพยานหลักฐานเพิ่ม
หลังจากที่รู้ตัวมือลอบวางระเบิดชุดรักษาความปลอดภัยครู
เป็นแกนนำระดับสั่งการในพื้นที่
โดยชุดสอบสวนคดีคลี่คลายคดีได้สนที่กำลัง
ร่วมออกติดตามหาบ่อแสของกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ
ลอบวางระเบิดชุดตำรวจคุ้มครองครู
สถานีตำรวจภูทรราตาปัญญังอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานี
ขณะที่ใช้รถกระบาหุ้มกร่อออกลาดตระเวนเส้นทาง
เพื่อดูแลความปลอดภัยครูแต่ว่าไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต

เบื้องต้นก็พบว่าเป็นระเบิดชนิดเดียวกัน
เหตุรอบวางระเบิดในพื้นที่เมื่อสองเดือนก่อน
เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มของนายอับดุลฮาดีดาฮาเล็ง

ซึ่งในรอบสองเดือนที่ผ่านมาตำรวจชุดคุ้มครองครู
สถานีตำรวจภูทรราตาปัญญังถูกลอบวางระเบิดมาแล้วสองครั้ง
ทำให้รถยนต์หุ้มกรอที่มีอยู่เพียงสองคันพังเสียหาย
จึงเตรียมเสนอขอสนับสนุนรถยนต์หุ้มเกราะไปยังผู้บังคับบัญชา
ให้เร่งหามาตรการหรือว่าจัดส่งมาเสริมการปฏิบัติงาน

ส่วนที่จังหวัดสงขลานะครับศาลจังหวัดนาทวีออกหมายจับ
รอมือลีตูวีอายุ สามสิบสาม ปี
ผู้ต้องหาก่อเหตุรอบวางระเบิดตำรวจตระเวนชายแดน

เมื่อวันที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมา
กล้องวงจรปิดและเตรียมออกหมายจับเพิ่มอีก แปด คน
ขณะเดียวกันฝ่ายความมั่นคงก็ได้แจ้งเตือนทุกหน่วยงาน

เฝ้าระวังการสร้างสถานการณ์ตลอดเดือนนี้
เนื่องจากว่าวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม
เป็นวันครบรอบวันสถาปนาขบวนการเบอร์ซาตูครับ